เจาะแจ๊ริมจอ ขอเสียงวัยรุ่นยุค เก้าสิบ หน่อยจ้า เธอเอ๊ะ ในบอกที่แม่มาขอ สเต็ปแดนเด็บบี้บาซูเป็นตำนานที่
มีลมหายใจพักเที่ยงสมัยมัธยมทีไร
นัดเพื่อนมาแดนซ์ต่อตัวท่านี้

รอบนี้ดูดีๆกำปั้นโจอี้เปลี่ยนไป
ใครปลอมตัวมาสารภาพมาเดี๋ยวนี้นะ
อูอาอูว้าว
พี่ทัชกับพี่ไวตามินเอนี่เอง
ข้อเข่ายังแข็งแรงดีมากเวอร์
เวลาทำอะไรไม่ได้จริงค่ะ

แข็งแรงอมตะขนาดนี้